กลับมาในช่วงของสายตรวจโซเชียลนะคะ
มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสามสาวแบบนี้
น้องเฟื่องมีเรื่องราวในโลกโซเชียลหลากหลายมาก

มีทั้งความคืบหน้าคลิปที่เรานำเสนอไป

ใช่ เริ่มที่เรื่องราวประทับใจก่อนดีไหมคะ ค่ะ
เรื่องราวนี้แชร์กันมากบนโลกออนไลน์

ความรักของคนเราเนี่ยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ

มีการช่วยพระสงฆ์ถือย่ามแบกของ
ก็ประทับใจชาวเน็ตกันมากเลยล่ะค่ะ
ภาพนี้นะคะโพสต์โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก ชื่อว่าสุกฤตศรีสังค่ะ
ระบุว่าภาพมาจากเพจของพุทธรักษาศรีสาคร
เป็นผู้ถ่ายภาพเขียนแสดงความคิดเห็นไว้บอกว่า
ภาพที่งดงามในความรู้สึกณสถานีรถไฟยะลา
มุสลิมช่วยกันถือย่ามให้หลวงพ่อขณะขึ้นรถไฟ
อยู่ร่วมกันช่วยเหลือกันไม่แบ่งชาติไม่แบ่งศาสนา
ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขค่ะ
ภาพนี้ที่มีผู้ชายมุสลิมคนหนึ่ง
คอยช่วยถือสัมภาระต่างของพระสงฆ์ขึ้นรถไฟด้วยความยินดี
กลายเป็นภาพที่ใครมองแล้วก็รู้สึกปลาปลื้มใจ
อยากเห็นภาพแบบนี้ในชายแดนใต้ในทุกพื้นที่
ถ้าเราทุกคนรักกันสามัคคีกันไม่แบ่งแยกกัน
ชายแดนใต้ของเราก็จะกลับมาสันติสุขในเร็ววันอย่างแน่นอนครับ
ในเพจพุทธรักษาศรีสาครนะคะก็มีคนแชร์ภาพนี้ไปหลายครั้ง

ด้านพันธุ์ตำรวจตรีชาญสารวุฒิแสงอรุณสารวัตรสถานีตำรวจรถไฟหาดใหญ่
ก็เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
พระสงฆ์รูปนี้มาขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟยะลาค่ะ
เพื่อจะเดินทางไปยังสถานีรถไฟสุไงโกลก
โดยก็ใช้ขบวนรถไฟที่ สี่สี่เจ็ด สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกค่ะ
ขณะนั้นชาวมุสลิมก็ได้ช่วยพระสงฆ์ขนย่ามแล้วก็สัมภาระอื่นนะคะ

กลายเป็นภาพประทับใจที่โลกออนไลน์แชร์กัน
ไปดูในหน้าเพจตอนนี้นะคะพุทธรักษาศรีสาคร
เมื่อวานนี้เวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งก็มีการโพสต์ภาพอีกภาพหนึ่ง

เป็นภาพของพระสงฆ์นะคะก็ซ้อนท้ายชายชาวมุสลิมเหมือนกัน
บอกว่าภาพสวยงามอีกภาพคงเป็นภาพที่หาดูได้ยากเช่นกัน
ทางบ้านส่งเข้ามาแอดมินก็เลยขอมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันครับ
นี่ก็มีคนกดแชร์ไปสิบครั้งนะคะ

แต่เชื่อว่าภาพนี้คนเห็นก็จะประทับใจ
เหมือนที่เราประทับใจกันอยู่ณตอนนี้ค่ะค่ะ
ก็ต้องบอกว่าจริงแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่
ไม่ว่าจะศาสนาอะไรเชื้อชาติอะไร
คือเราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขจริง
แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ

นี่ไงสามคนเรียงกันได้เลย
สมัครสมานสามัคคี พุทธคริสต์อิสลามครบ